เรามีการแถลงผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ
แต่ว่ามีหนึ่งในผู้ติดเชื้อเป็นทหารจากอียิปต์

แม้ว่าจะได้รับข้อยกเว้นในการเดินทางเข้าประเทศ

ว่าเรื่องข้อยกเว้นต่าง
มันเป็นไปตามมาตรการในการดูแลความปลอดภัยหรือเปล่านะฮะ

วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราสามราย
ก็เป็นชายไทยอายุ สี่สิบแปด ปีรับจ้างนะฮะเดินทางมาจากคูเวต
อีกคนเป็นหญิงอายุ ยี่สิบสอง ปีเดินทางมาจากบาเรน
แล้วก็อีกคนนึงนี่แหละครับที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาอยู่นะฮะ
เพราะว่าเป็นทหารชาวอียิปต์วัยสี่สิบสามปี
เดินทางมาปฏิบัติภารกิจถึงไทยวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็จริงแล้วจากเดิมกำหนดโรงแรมที่พักคือในสมุทรปราการ
แต่ว่าเขาเดินทางมาถึงอุตภัวเขาก็พักที่ระยองทันที
แล้วจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาต้องเดินทางไปประเทศจีน
เขาก็ออกจากอุตภัวแล้วก็เดินทางกลับมาบ้านเราอีก

นี่แหละครับกลายเป็นประเด็นว่า
ทหารนายนี้จริงถือว่าเป็นเข้าข่าย
ข้อกำหนดยกเว้นคนที่เดินทางเข้ามาตามภารกิจ
แต่ทีนี้ มันมีช่องโหวอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเป็นประเด็นที่ตอนนี้ต้องมีการควบคุมพื้นที่
สัมผัสโรคทุกแห่งที่ทหารชาวอียิปต์รายนี้ได้เดินทางไป
ใช่ค่ะก็ต้องสอบสวนโรคนะคะ
โรงแรมสถานที่บางแห่งที่เดินทางไป
แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดระยองคนก็เลยกลัวกันไง
คือไทม์ไลน์เขาเขาเข้าออกประเทศไทย
แล้วก็ได้รับการยกเว้นอะไรแบบนี้
มันจะกลายเป็นจุดเสี่ยงหรือเปล่าคนก็โยงไปถึงนู่น
ฐานสหรัฐที่เขาเข้ามาพบผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรานะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า

เพราะว่าคุณอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
วิจัยวัคซีนกำลังพยายามเร่งรัดอย่างเต็มที่
ตอนนี้มีผลสำเร็จออกมาเรื่องหนึ่ง
คือก่อนหน้านั้นทดลองกับหนูก็สำเร็จแล้วนะ

ทีนี้ทดลองกับลิงที่ผ่านมา
ปรากฏว่าผลการทดสอบเป็นไปได้ด้วยดี
ลิงเขามีเหมือนความแข็งแรง
สามารถต้านไวรัสอะไรนี้ได้นะฮะ
ทีนี้ก็รอทดลองกับคนนะครับ
ก็คือช่วงตุลาคมพฤศจิกายน
ก็มีอาสาสมัครคนไทยนะที่จะเข้าร่วมทดลองด้วย
และคาดว่าจะสามารถผลิตวัคซีนออกมาใช้อย่างเร็วที่สุด

อันนี้คือความสำเร็จของไทยนะ

แต่ยังไม่มีตัวใดที่ได้รับการรับรอง
โดยจำนวนนี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตัวยังอยู่ระหว่างการทดลองในสัตว์
และมีวัคซีนเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น
ที่เข้าสู่การทดลองในระยะที่สามแล้ว
ก็หมายถึงของเรากำลังจะเข้าสู่การทดลองในคนแล้วด้วยนะ
ถูกต้องค่ะเป็นไทยผลิตไทยวิจัย
แต่ต้องรอดูนะว่าถ้าเกิดว่าใช้กับคนที่มีเชื้อ

ว่าอาจจะต้องไปใช้กับคนที่ต่างชาติหรือเปล่า